ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ พูดถึงก็แบบเป็นความภูมิใจ
สวัสดีพี่ ไม่บอกเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะ ทำไมหวัดดีเขาล่ะ
เราทำกันมาตั้งแต่ตอนที่ไม่มีสปอนเซอร์เลยนะ

แล้วเธอมาปลาบปลื้มอะไรบรรยากาศการทำงานดีขึ้นยัง

เดี๋ยวมาอีก ชื่นใจอ่านข่าวดีกว่า
ลูกชายขอโทษหลังพ่อขับกระบะเนี่ยขวางรถพยาบาล
เรื่องราวเหล่านี้ไปเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
ก็คือก่อนหน้านี้ตอนกลางคืนนะก็มีรถ ฉุกเฉิน
เขาก็พาคนเจ็บนั้นจะไปส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่าระหว่างที่ขับไป
ก็มีรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยมาปาดหน้าปาดหลังแล้วก็เบรก จอดแล้วก็ลงมานะครับพยายามที่จะมาเอาเรื่องรถพยาบาลคันนั้น
ปรากฏว่าก็มีคุณพยาบาลที่อยู่ในรถ
เขาก็พูดเลยบอกว่าตอนนี้พี่จะมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
รู้ไหมว่าข้างหลังเนี่ยเขาจะตายใช่ไหมมีคนไข้อยู่
สุดท้ายพยาบาลเนี่ยต้องเปิดรถลงไปแล้วไปเปิดประตูหลัง
ให้ดูว่ามีคนเจ็บอยู่จริงนะฮะคนไข้จริง

หันข้าวในทีวีกันกะเจ้า หันก็ อ้ายยังคือน้องเขา

รถฉุกเฉินอ้ายต้องฮือทางน้องเขากับพ่อน้องเขามีคนไข้อะค่ะ ทุกข้างมันมันมีพยาบาลมาลงแถวเนี่ยอ๋อ เลย ที่ผมเองตัดของต้นใต้เลยใช่ไหม มาลงอะหยัง ก็นั่นนะกากันเนี่ยขวางตางน้องเขามาซุดตางเลยอะ

คือทางคนขับรถกระบะเขาบอกว่าเหมือนกับมีการปาดเขาเนี่ยหลายครั้ง
เขาก็เลยปาดแล้วก็จอดขวางไว้อย่างนั้นนะครับ

คือเป็นการย้ายคนไข้ระหว่างโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยนะครับ
ไปที่โรงพยาบาลพาน
แล้วก็เนี่ยมันก็มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือได้มีการไปเช็คทะเบียนรถคันนี้
ก็ไปทราบที่หลังนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยชื่อผู้ครอบครองรถเนี่ยเป็นคนคนหนึ่ง

เขาก็ออกมายอมรับบอกว่าอ๋อจริงแล้วคนที่ขับรถคันนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวเขานะ
เขาอยู่กรุงเทพแต่คนที่ขับรถคือพ่อของเขา
แต่ตัวเขาเองอยู่กรุงเทพทำงานอยู่กรุงเทพแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้พ่อเขาเนี่ยออกมาขอโทษเร็วที่สุด
ล่าสุดนะฮะผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเดินทางเข้าไปพบกับทางผู้บริหารของโรงพยาบาลพานแล้วนะครับ
เพื่อขอแสดงความรับผิดชอบแล้วก็ขอโทษกับกรณีที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการนำกระเช้านะฮะดอกไม้เนี่ย
การโรงพยาบาลพานในฐานะตัวแทนผู้อำนวยการก็รับมอบเอาไว้นะครับ

นอกจากนี้นะครับทางโรงพยาบาลเองก็ได้ขอความร่วมมือ
ไปยังชายคนดังกล่าวรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะ
บอกว่าในปัจจุบันการรับแล้วก็ส่งผู้ป่วยสำคัญ
โดยเฉพาะการส่งต่อจากโรงพยาบาลประจำอำเภอ
ไปยังโรงพยาบาลศูนย์ในตัวเมืองเชียงราย
จำเป็นนะครับที่จะต้องมีรถพยาบาลฉุกเฉิน

จากเหตุการณ์นี้นะครับทางโรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
แล้วก็จะไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีใด
แต่แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
มีแฮชแท็กที่เขาได้มีการแชร์กันออกไปก็คือ
ขวางรถฉุกเฉินเท่ากับพยายามฆ่า

บางทีคนเอาจริงคือคนคนอายุเยอะเขาอาจจะไม่เข้าใจนะพี่หนุ่ม

แต่คนอายุเยอะเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันจะต้องหลีกทางหรืออะไร

เป็นเด็กรุ่นใหม่หรืออะไรอย่างนี้มันก็น่าจะเข้าใจ
บางทีมันอาจจะต้องปลูกจิตใต้สำนึกใหม่

ว่าแต่เวลาเรามีรถพยาบาลที่มาเราก็สะดุ้งเราก็กลัว
แต่อันนี้คือคนถ้าสมมุติเราไม่ได้โลกสวย
แต่อันนี้คือคนเขาอายุเยอะแล้วบางทีเขาก็ต้อง
ก็จะมีคนส่วนหนึ่งก็ถาม
แล้วทำไมรถพยาบาลถึงไม่แซงออกไป

เขาทางทางฝ่ายฉุกเฉินเนี่ยผมเคยคุยกับเขา
เขาบอกว่าบังเอิญว่าในรถฉุกเฉินเนี่ย
เขาก็จะมีเครื่องมือแพทย์นะฮะ
แล้วบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ได้เลยว่าใน
รถคันนั้นเนี่ยเขากำลังปั๊มหัวใจอยู่หรือเปล่า
หรือว่ามีเรื่องของการช่วยให้ออกซิเจนหรืออะไรก็แล้วแต่
บางครั้งการปาดซ้ายปาดขวาอะไรอย่างนี้
มันอาจจะมีผลตามมาได้ไง
เขาก็คิดว่าในทางที่เขาจะต้องมุ่งหน้าไป

ในการที่ต้องปาดซ้ายปาดขวาปุ๊บอย่างนี้

พี่ผัดพี่ผัดเคยน้ำท่วมปอดนะ
แล้วถ้าเราอยู่ในรถพยาบาลอะ

คือถ้าน้ำท่วมปอดเนี่ยกินน้ำกินน้ำยังเหนื่อยแล้วนะ
แล้วเวลารถอย่างนี้มันจะมันจะ แบบเหนื่อยเหนื่อยมากอย่างนี้

ยังเห็นนางเก้งเก่งน้ำท่วมปอด

มันจะไม่มีการโยกรถไปโยกรถมา ใช่

วินาทีคุณแม่มัน ใช่ มันลุ้นมากคุณแม่จริงๆคือแบบ มันคือชีวิต ทุกนาที ใช่ใช่

ขนาดนี้รถต่างคือถนนต่างจังหวัดคือโล่งแล้วนะ

คือยังแบบยังไปได้เรื่อยนะ

เข้าใจคนที่แบบรอโอกาสคือทุกนาทีคืออยากไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
เคยเห็นทางด่วนแจ้งวัฒนะ ทำอะไรไม่ได้ อืม

เดือนสิบเอ็ดวันคนไม่มีแฟนแต่ที่รู้สึกจะเป็นชัยภูมิ

มนุษย์ต่างดาวจะมา มนุษย์ต่างดาวจะมาที่ชัยภูมิเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด เปิดโลกอะไรอีก
คนไปรอทำข่าวเต็มไปหมดเลยเธอปรากฏยกเลิก
ไม่มา อุ้ย นั่นนั่นนั่น เห็นไหมล่ะ ไม่มี นี่ไงนั่นไง หนุ่มตกใจอะไร
ผมคิดว่ามด เออเหมือนมด เหมือนมด
ไม่ใช่มดดำนะ ตัวมดอะ เหมือน มด คือเรื่องของเรื่องเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเขาบอกว่าเป็นคนคนหนึ่งบอก
ถ้าสมมุติมนุษย์ต่างดาวมาเนี่ยเศรษฐีชาวรัสเซียจะจ่ายเงินให้ สามหมื่นสามพัน ล้านบาท
ทำไมเขาบอกให้อย่างนั้นให้ไปวิจัยถ้าใครบันทึกภาพได้
เกี่ยวกับกลุ่มคนที่มีความเชื่อว่าเขาเนี่ยสามารถสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้
แต่ปรากฏว่ามนุษย์ต่างดาวไม่มา ไม่มา ทำไมไม่มาล่ะ
เพราะว่าพีชทองเจือเสียโป้และคุณบินบริษฐ์ไม่ว่าง
ก็ไม่มา มนุษย์ต่างดาวต้องการจะเจอหน่อย ก็เลยไม่ถูก

มนุษย์ต่างดาวเลือกให้มาช่วยโรคจริง
จริงเหรอ จริงแล้วมีคนไปรอดูเยอะแยะเลย

เนี่ย เขากะลานั้น เขากะลาไง
ครสวรรค์ แต่เขากะลา กะโหลกกะลา
พูดไปบาปบุญอะ มันมีแต่เพื่อน

อีกคนนึง ไปเป็น ใครพี่อะไปทำไม

อยู่ของพี่อย่างนี้ดี ไม่เพราะว่า พี่

ขยี้ประเด็นได้ชัดเจนว่าจะมาทำไมบ่อยทำไมไม่ประเทศอื่นอะไรอย่างนี้
แต่ผมอยากรู้เนี่ยว่าทำไมถึงเลือกสามคนนี้

ชาวบ้านไปแห่ไปรอดู
เพราะมนุษย์ต่างดาวต่อรองมาแล้ว

แล้วอีกอย่างหนึ่งเมฆเยอะฝนเยอะ

ใครเนี่ยถ่ายรูปมนุษย์ต่างดาวได้

จะจ่ายให้เลยนะ สามหมื่นสามพัน ล้านบาท

บอกว่าตนเนี่ยได้สื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวแล้ว

ชุดสามคนที่จะมาช่วยกู้โลก

เลือกอะไรแปลกเหมือนกันนะเลือกเสียโป้
นะล่าสุด คุณพีท ทำไมเรา พี่เสียโป้แปลกๆแล้ว

พี่พีชเนี่ยเขามีความเชื่อเรื่อง เขาเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว

นะฮะเขาบอกว่า ก็ไม่ได้รู้จักนะ

แล้วก็สื่อสารสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวอยากทำ

ถ้ามันถูกกำหนดมาจะหนีทางไหน
บยังไงก็ไม่พ้นก็ยินดีเดินเรื่องต่อ
โดยคุณพีชเนี่ยได้โพสต์ภาพทั้งสามคนนะ

โคตรได้อะ โคตรได้อะ

ตัวเองเนี่ยเชื่อเรื่องทำดีตามคำสอนอยู่แล้วนะเรื่องมนุษย์ต่างดาวดาวไกลตัวไปเนี่ย
รูปอะทำให้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งส่วนที่บอกว่าสามคนจะช่วยโลก
นี่ไงนะเขาบอกการที่จะทำให้ประเทศชาติหล่ำรวยหรือเจริญเนี่ย
ไม่ใช่จากผมหรอกแต่ปัจจัยหลักคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และผู้นำประเทศ
เราต้องเข้มแข็งมีความรู้ความสามารถที่จะพาประเทศอยู่รอดได้
ตัวเองก็เป็นเพียงแค่คนเล็กอีกอย่างถ้าสามคนนี้รวมกัน
ก็จะทำให้มนุษย์ต่างดาวลงมาจริงๆ นั่นไง แต่วันนั้นที่เขารอที่แน่
เงินสะพัด คุณรู้ไหมมนุษย์ต่างดาวเขาเข้าร่างเขาพูดกันยังไง ก็เลย พูดไง นั่นที่เขากัน
ก็ใช่ไงเดี๋ยวพี่บินก็ต้องพูดอย่างนี้ เอาพี่บินเอาพี่พีชไปเนี่ยเขาต้องพูดอย่างนี้
เธออย่าเรียกเขามาสัมภาษณ์นะ เธออย่าเรียกเขามาสัมภาษณ์นะ เรียกพวกนี้มาสัมภาษณ์นะ เรียกใคร
ผมเคยเรียกคุยสัมภาษณ์ไปแล้ว อาจารย์บอกเธออย่าไปพูดอย่างนั้นเธออาจารย์ คุยไปแล้ว
แต่คือถ้ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยได้หนูอยากให้ได้พี่หนุ่มจริงอยากให้เขาพาพี่หนุ่มไปอีกคน เขา
เขามาเขาบอกว่าผมเคยคุยกับเขาเขาบอกผมต่างดาวไม่ได้มาเป็นเป็นร่างอย่างนี้นะ เขาเป็นจิต เขาเป็นจิต
เพราะว่า จิตเขาละเอียดไงกายกายหยาบพวกนี้มันสามารถรองรับความหนาแน่นของจิตใจเขาได้แม่ มาเป็นจิตมา เขาบอกเวลาพูดคือไม่ได้เป็นภาษา ไม่คือตอนนี้ถ้าถ้าเอาสามคนที่ไป

เขาไม่เอาไง เอาเรื่องเอาเรื่อง หน้าตบปากมันนะบางทีหน้าตบปาก

มาแล้วรอยัง เดี๋ยวนี้มีแถลงไหม ห้าโมงครึ่งเอามาเปิดที่มดดำจะได้ ผมอยากจะรู้ว่าเขาจะเอาล้อมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ปาดหน้ามดดำไหม มีไหม รออยู่ยังไม่ยังไม่สัมภาษณ์

โป้บอกว่าถ้ามารวมตัวกันนะผมจะไปขอพี่พีชนะฮะเขาบอกถ้ามนุษย์ต่างดาวลงมาจริง
ผมจะไปขอพี่พีชแล้วก็เสียโป้เนี่ยพี่บินบอกนะมารวมตัวกันเพราะทุกคนอยากจะเห็นมนุษย์ต่างดาว จริงๆอืม
พี่บินอยู่อุบลไปก่อน ทำเรื่องให้
ไม่ลงมาจะทำยังไงล่ะใครจะตอบได้ ทำไม มนุษย์ต่างดาวคงจะมีจริงๆนั่นแหละ อืม
ก็แต่ที่แน่นะอันนี้ใกล้ตัวมาก

อันนี้ดีกว่าแต่วันที่วันที่มารอมนุษย์ต่างดาวอะการเงินสะพัดนิดหนึ่ง

หมึกต้องขายดีน้ำต้องขายดี
เขาไม่ค่อยมีคนรู้เขาบอกจะมีเฉพาะคนในพื้นที่
ตอนนั้นไปนัดแต่ก็คือหน้าแตกไงคือสองทุ่มมนุษย์ต่างดาว
มันไม่ลงมาเขาอยู่ที่ชายภูมิ
คนตัวกลางในคนสื่อสารคุณแม่ ไม่รู้เป็นคนอะไรก็ไม่รู้ว่าฉันอ่านข่าวตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด

ถือว่า๑๑เดือน๑๑เป็นวันแบบว่าทะลุมิติว่ะ
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยได้ยินว่าวัฒรุมิติ
ก็วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดก็วันที่แบบว่าอารีบาบาเขาขายของกันไม่ใช่เหรอเธอ

ฉันก็เพิ่งเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาฉันก็เพิ่งเคยได้ยินสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด

ไม่รู้เหมือนกันนะรู้แต่เขาพูด ภาษา แบบ มันก็ เริ่มแป

เดี๋ยวเชื่อสิเดี๋ยวเดือนหน้าสิบสองเดือนสิบสองก็ต้องมีปรากฏการณ์อีก
ก็ใช่ไงสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดวันเปิดมิติเออมันก็ เออไม่แต่คน
เขาเชื่อเลยนะ เชื่อมากแต่เราไปพูดอย่างนี้
พี่รู้ไหมเมื่อก่อนหนูเคยสัมภาษณ์ดรเออเทพนมเมืองแมนอะ
มาแล้วอยู่บนหัวสตูดิโอ

พยายามเปิดมาอีกหลายรายการเชิญเขาเขาไม่มาแล้ว ไม่แต่ตอนนี้เป็น

บอกว่าให้ทุกคนก็เตรียมตัวเอาไว้เพราะ

เพราะว่าเวลาไปตลาดตอนนี้ก็จะเห็นพี่น้องเพื่อนบ้านมาเป็นแรงงาน
แล้วบางทีพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าเราด้วยนะ อืมนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้นะคะคนที่อายุสิบห้าปีขึ้นไปประมาณ ห้าจุดหกหก ล้านคนนะคะเป็นผู้ที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยนะคะ อืม
ก็อย่างที่บอกว่าตกงานคนไทย สามสิบเจ็ด ล้านคนที่ที่ทำงานเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าทำงานนานกว่า สามสิบห้า ชั่วโมง
เออถามหน่อยสิเมืองนอกเนี่ย
เขาทำงานวันหนึ่งไม่ถึงสามสิบชั่วโมงใช่ไหม

คือเวลาอยู่เมืองนอกเวลาทำงาน
มันคิดชั่วโมงมันสั้นใช่ไหม
ไม่ได้ทั้งวันถูกป่ะ หกชั่วโมงสิบ
แต่คนไทยเนี่ยทำงานนานกว่า สามสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ
ผู้ว่างงานเนี่ยก็ สามจุดห้า แสนคนนะคะ
แล้วก็บอกว่าเปรียบกับคนที่มีการศึกษาเนี่ยนะคะ

มาก็มัธยมตอนต้น เจ็ดจุดสาม หมื่นคนเด็กมต้นทำงานแล้วเหรอ ไม่ก็เด็กพาร์ทไทม์ไงไปทำงานตามพาร์ทไทม์ไง ตอนปิดเทอม โอ้มต้นเด็ก
แล้วก็ระดับมัธยมศึกษาหกหมื่นคนนะคะแล้วก็รวมๆแล้วเนี่ยนะครับ
มีผู้ที่ไม่มีการศึกษาหรือการศึกษาต่ำกว่าระดับประถมอีก หนึ่งจุดเก้า หมื่นคนนะคะ
ถ้าแบ่งเป็นภาคคุณว่าภาคไหนตกงานมากสุด
ภาค อีสาน อ๋อภาคกลาง ภาคกลาง ภาคกลางค่ะภาคกลางก่อนแล้วก็ไปภาคเหนือแล้วก็ใต้แล้วก็อีสาน
สรุปว่าคนอีสานทำงานมากกว่าไม่ตกงานน้อยกว่านะคะ เพราะเขาทำงานบ้านเขาก็ได้ไง
ได้หมดไงไม่เลือกงานเนาะก็เตือนไว้ว่าเศรษฐกิจตกด้วยแล้วก็อัตราการว่างงานก็มากขึ้นนะคะ
ก็ต้องพัฒนาฝีมือกันด้วย ไม่ใช่พัฒนาหรอกปีหน้าเขาบอกว่าถ้าใครมีงานประจำอยู่แล้ว
ให้คุณกอดเอาไว้ให้แน่นปีหน้าคุณจะได้เห็นอย่างชัดเจนว่าการมีงานทำหรือการมีเงินเดือนเป็นลาภอันประเสริฐ
เขาบอกเราจะได้เห็นกันเลยล่ะ งั้นหนุ่มก็ทำรายการของหนุ่มไปก่อนอย่าเพิ่งโวยวาย
ว่าการมีงานทำการแบบว่าปีหน้าสิ่งที่จะต้องทำจะลงทุนอะไรให้ระวังอย่างมากที่สุด
แบงค์เองก็จะมีการประกาศยุบแล้วจะมีการคนคนที่ทำงานแบงค์เมื่อก่อนพ่อแม่สอนให้คนทำงานแบงค์บอกว่าอุ้ยมันมั่นคงเหลือเกินเนาะแองจี้เนาะก็จะมีการประกาศ
เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเขามีการแชร์กันออกมา
เป็นเรื่องของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ในจังหวัด สระบุรี
ต้อนรับผอคนใหม่นะ
ด้วยการที่ให้เด็กนักเรียนนั้นมาตั้งแถวรอนะครับ
ตากแดดแล้วก็มีการกราบนะฮะ
คือเรียกว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายเลย
ที่สำคัญนะครับก็มีการแชร์กันมาว่า

ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีกรณี
เกิดขึ้นที่โรงเรียนเก่าก็คือขับรถ
แล้วก็พุ่งเข้าไปในแถวของนักเรียน
ก็เลยเข้าไปแบบนั้นนะฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาล่าสุดก็มามีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ล่าสุดนะฮะโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในสระบุรีเองเขาออกแถลงการออกมาแล้วนะครับ
บอกว่าที่เขาต้อนรับผอคนใหม่เนี่ยผอไม่ได้เกี่ยวข้องหรอก
คือมันเป็นนโยบายของทางโรงเรียนที่ทำออกมาอย่างนี้เอง
เขาบอกว่าข้าพเจ้าในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนขอชี้แจงกรณีดังกล่าวแบบนี้นะครับว่า
หนึ่งเป็นการดำเนินการโดยไม่ได้รับคำสั่งจากผู้อำนวยการโรงเรียนที่ย้ายมา
แต่เป็นการดำเนินการต้อนรับของโรงเรียนเอง
เพื่อให้นักเรียนนั้นต้อนรับผู้อำนวยการโรงเรียนที่ย้ายมาใหม่
ความยินดีหรือว่าต้อนรับอาทิการต้อนรับผู้อำนวยการโรงเรียนที่ย้ายมาใหม่ เคยทำมาแล้วนะฮะนี่อย่างนี้นะครับ สามการตั้งแถวนักเรียนเป็นช่วงสั้นๆกระทบการเรียนไม่เกินหนึ่งคาบ
นักเรียนส่วนใหญ่อยู่ในร่มใต้ต้นไม้อาจมีบางส่วนอยู่กลางแดดบ้าง

ก็พ่อคุณเป็นนั่นคุณก็ไปให้พ่อคุณไปคุยหน่อยสิ

ไม่แล้วมันต้องต้อนรับผอขนาดนั้นเลยเหรอ

ก็ไม่รู้แล้วพ่อคุณมีคนว่าอย่างนี้ไหมล่ะ ไม่ไหม

ถ้าสมมุติมีคนหลักผู้หลักผู้ใหญ่ไปอย่างนี้
ก็ต้องอย่างพวกรัฐมนตรีอะไรไป

แต่พอเป็นนักเรียนก็ให้เขาไปเรียนดีกว่าไหมไง

แต่นี้เขาบอกว่าไปด้วยตัวเองหรือแบบอยากทำเองไง
แต่คุณแม่ โรงเรียนเป็น สี่ห้าพันเขาอยากทำเหรอเด็กมันจะ ไปทำเองได้ยังไง

ไม่อยาก เด็กมีแต่จะออกจากแถวนะ

แล้วแบบ ทำไปมันต้องรับขนาดนั้นแล้วเหรอ แต่ในมุมผมมันไม่ใช่

ชาวเน็ตเขาขุดอยู่นะคุณแม่ชาวเน็ตเขาขุดประวัติผอคนนี้อยู่นะตอนนี้
ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ มันไม่เหมาะสมหรอกผมบอกเลย
ก่อนหน้านี้มีคดีอะไรมาก่อนอะไรอย่างนี้เขาขุดเลยนะ
ก็ไม่เกี่ยวกับคดีให้เด็กมาทำแบบนี้
แต่ให้เด็กถ้าคิดเป็นลูกเป็นหลานเราเราไปนั่งอย่างนี้
ไม่รู้นะผมเห็นแบบ ผมเห็นแบบนักการเมืองที่อาจจะแบบ หรือฝึกมารยาท
บางทีเขาไปเยี่ยมโรงเรียนผมก็ไม่เห็น ก็ต้องหมอบกราบ
ไม่ต้องมาปอบกราบขนาดนี้นะ หรืออันนี้เขาเอาพระมารับบิณฑบาต
แล้วเด็กใส่บาท อาจจะเป็นไปได้ หรือว่าเห็นใส่เสื้อ
อาจจะกลายเป็นเหมือนพระ ไม่ใช่หรือเอาพระพุทธรูปมาตั้งแล้วคนกราบพระ
แล้วผอกราบด้วยหรือเปล่า ตัดต่อ ไปดูภาพเมื่อกี้ก่อนที่เขา
มีไหมนี่ อ๋อกลับกับคุณครู เหรอ เคารพ ทำไมต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ
พอ นี่ ก็ไม่รู้อะก็ทางโรงเรียนเขาแถลงมาอย่างเงี้ย อืม
เขาบอกว่าเนี่ยเขาผอไม่ได้เป็นคนร้องขอเออแต่ว่า ทางโรงเรียนจัดให้ ทางโรงเรียนจัดให้
นี่คือทางรองผอเขาบอกมา แล้วก็มีนักเรียนตั้งแถวนัทนี้ อืม
เคยทำมาแล้วนะเป็นการต้อนรับผู้อำนวยการโรงเรียนที่ย้ายมาใหม่ อ๋อทุก
ว่าอย่างนั้นแล้วก็มีการตั้งแถวนักเรียนชุดสั้นคือไม่เกินหนึ่งคาบ
และสุดท้ายนักเรียนมัธยมนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในใต้ร่มไม้
อาจมีบางส่วนอยู่กลางแดดบ้างแต่แดดไม่แรง
ถ้าสมมุติเขาเข้าหอประชุมให้ผอพูดไปก็ได้เนอะที่จริงอะเนาะ ไม่เพราะส่วนใหญ่อะ
สมมุติอย่างหนูอยู่โรงเรียนรัฐบาลอย่างเงี้ยสมมุติวันไหนที่ผอมาเขาแค่เชิญหน้าเสาทงใช่ไหมคะ
ก็คือตอนที่เราเคารพทงชาติตั้งแต่แปดโมงไหว้
พระเสร็จเคารพทงชาติเสร็จก็จะมีการประกาศว่าวันนี้มีผอคนใหม่มารับตำแหน่งชื่อผอนี้
จากนี้ไปนักเรียนเขาก็จะมีการให้โอวาทก็แค่นั้น
จบข่าว แยกย้ายเรียนกันต่อ ใช่ แต่ไม่ต้องกราบกราบเพื่ออะไร
ไม่ค่ะ เออแต่อย่างมดดำบอกก็ได้อาจจะเป็นพระก็ได้ เอออาจจะให้กราบพระพุทธรูป
ฉันก็อยากเป็นคนโลกสวยเหมือนเธอบ้างไม่ได้เหรอ
ไม่อยากโลกสวยคุณแม่ไม่ทันแล้วมั้ง

แต่อยากรู้ถ้าเกิดมาริโอเขาโกรธเขาเขาจะบอกตรงไหมเขาโกรธคุณแม่
ผมจะส่งคุณไปอยู่โรงเรียนเมื่อกี้ เมื่อกี้เนี่ย โรงเรียนอะไร

ไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวอะโอเคเบรก
ก่อนไปข่าวปลาไหลล่าสุดขออนุญาตเอามาจากเจ๊มอยร้อยแปด แล้วฮะ ทีเดียวรอ เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวทีเดียว คุณนี่มันใจร้อนจริงนะ
รอภาพจากเราก่อน เอารอภาพก่อนใช่ไหม บอกแล้ว โอเครอก่อนถ้าเราไปอ่านข่าวปลาไหลทองกันก่อนนะฮะที่ตำบลแม่อิงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเนี่ย ใจเย็นๆใจเย็น รายการจบทุ่มสิบ ครับ
วานเราอ่านอะไรนะ เต่าวันนี้กูมาปลาไหลอีกแล้วนะครับชาวบ้านจำนวนมากเนี่ยพากันไปดูชมปลาไหลสีทองก็บอกแล้วไงจตุจักร เต่า
ทอง จำนวนสองตัวเนี่ยอยู่ในตู้กระจกภายในวัดเนี่ย อ้าวทำไมรูปนั้นมันสี
หลังปลาไหลทั้งสองตัวเนี่ยได้เปลี่ยนสีจากสีเหลืองทองเป็นสีแดง

ก็ผมบอกแล้วเป็นสีแดงนี่ นี่ไง

จนทำให้ผู้ทราบข่าวเนี่ยมามุงดูกันใหญ่
นะฮะแล้วก็เอาน้ำที่ตู้ปลานี้
ที่ใส่ปลาไหลไปปะพรมตามลูกตัว

เพราะปลาเนี่ยเปลี่ยนจากสีทองเหลืองทองเป็นสีแดง
แล้วก็เชื่อว่าท่านสมมุติเอาน้ำนี้ไปปุ๊บ
คุณผัดไทยไปเอาหน่อยไหมเผื่อร่างกายคุณจะดีขึ้น
เพราะเขาบอกว่าถ้าเอาน้ำไปปะพรมรูปตามร่างกายที่เจ็บปวด

ก็จะหายจากอาการเคล็ดขัดยอกตามร่างกาย

เพื่อนำมาเสี่ยงโชคในงวดนี้นะครับ
สำหรับปลาไหลสีทอง
อันนี้แปลกถ้ามุติเปลี่ยนจากสีทองมาเปลี่ยนสีจากสีทองเป็นสีแดงเนี่ยนะ
ที่อยู่ในวัดสรรต้นพึ่ง

เธอจะถามทำไมเจ้าอาวาส
วัดสรรต้นพึ่งเนี่ยนะฮะได้มาจากชาวบ้านที่จับมาถวายวัด
เออ แล้วก็ตัวเองก็เลยเลี้ยงใส่ตู้กระจกเอาไว้
จำนวนสองตัวมีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กเนี่ย
ตัวใหญ่มีขนาดยาวสองฟุตลำตัวหนึ่งนิ้ว เออ
ตัวเล็กก็ยาวประมาณสองคืบ ลำตัวประมาณห้าเซน
ขณะที่ปลาไหลทั้งสองตัวเนี่ยยังได้มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในวันพระ
ทำไม ทำไม วันพระ จะมีการเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดง อุ้ย เหรอ โอ้ แล้วยังไง แล้วยังไง ศักดิ์สิทธิ์ นะฮะ ทางเจ้า
วาดเนี่ยได้เห็นก็ take a photo โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป นะ take a photo หน่อยนะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ต่อมาญาติโยมมาขอดูภาพปลาไหลเปลี่ยนสีเป็นสีแดง แป๊บเดียวออสโมซิสทั้งจังหวัดเลยว่าปลาไหลเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีแดง แล้วยังไง เออ
มากันจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลกันเข้ามาดูปลาไหลเปลี่ยนสีพร้อมกับตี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
เขาบอกว่าที่แก่งกระจานนะคะมันมีเขาบอกว่าพบเสือโคร่ง
ตัวใหญ่พบโดยคือเอากล้องเนี่ยไปวางไว้ก็ดูความเคลื่อน
ไหวไปมาก็ปรากฏว่ามีเสือโค้งเพศผู้นะคะ
วัยสมบูรณ์เลยกำลังกัดมันเลยนะคะ

เสือสิ เสือสิเขาก็เดินไปเดินมานะคะ
แล้วก็มายืนอยู่หน้ากล้องด้วยเสือกล้องตัวนี้มีขนาดลำตัวใหญ่แล้วก็สมบูรณ์มากนะคะ
โดยภาพเนี่ยก็เขาจะเดินไปเดินมาในเขตติดต่อระหว่างชายแดนไทยกับเมียนมานะคะ
เป็นแนวจัดการเชื่อมต่อสัตว์ป่าระหว่างประเทศ
ก็หมายความว่าแนวสองแนวเนี่ยสัตว์ของแต่ละประเทศนะคะ
สามารถจะเดินไปเดินมากันได้ไม่มีปัญหาไม่มีการปิดกั้นนะคะ
เขาบอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยนะคะก็มีผลดีค่ะ
นอกจากจะเห็นสัตว์แล้วเห็นความสมบูรณ์ของสัตว์แล้วนะคะ
ก็ยังเห็นว่ามีการเขาเรียกว่าตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
คุณ ไหวไหม อุทยานแห่งชาติเนี่ยได้รับข้อมูลนิเวศของสัตว์ป่าว่า
มีความสำคัญมากมายแค่ไหนนะคะ
รวมถึงนะคะสามารถรักษาความสมบูรณ์ของพันธุ์ป่าไม้เล็ก
ป่าไม้ใหญ่ไว้ได้แค่ไหนด้วยนะคะ
สัตว์ป่านะคะต่างที่ถูกลักลอบเนี่ย
ถูกลักลอบมากขึ้นไหมหรือว่าเขา
เขาเรียกว่าใช้ชีวิตปลอดภัยมากขึ้นหรือเปล่า
มันจะเห็นหมดเลยนะคะแล้วก็เขาบอกว่ามีการรบกวนโดยมนุษย์
เข้าไปดูแลสัตว์พวกนี้ได้ทั่วถึงหรือเปล่า
อนุรักษ์กันไม่ให้โดนลักลอบนี่แหละค่ะ
ที่สำคัญนะคะนอกจากเสือแล้วนะคะ
ก็ยังมีการระวังเรื่องเกี่ยวกับไม้หอม
ไม้พยุงนะคะ จะไม่ให้มีการบุกรุก
ขยายพื้นที่มากขึ้นและที่สำคัญที่สุด
ไม่ให้ทำลายที่ดินเอาไป ทำการเพาะปลูกอะค่ะ ฮะ
ไม่งั้นถ้าเกิดไม่มีการเฝ้าระวังแบบนี้เนี่ย
ถางหมดเลยอืมจบค่ะ
แต่เสือตัวใหญ่มากนะ อืม จบแล้ว
ถือว่าเป็นเสือธรรมชาติมันปกติมันเสือเลี้ยงมันเยอะนะทุกวันนี้
เสือเลี้ยงมันเยอะทุกวันนี้เสือธรรมชาติหาน้อยแล้วจริง

ทำไมช่วงสัตว์ป่าน่ารักเหรอเธอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยทั้งเบรกเนี่ย ทั้งปลา
ควายมีมาควายต่อไหมควายควายควายมีไหมไม่มี
มีเดี๋ยวมีฝรั่ง มีม้าลาย มีฝรั่งเหรอ
ฝรั่งก็มี นั่นทางม้าลาย
เหรอ เอาหมาก่อน
คลอดได้สามวันนะให้โชคหมายี่สิบนิ้ว

มีนิ้วในยี่สิบนิ้วคือไม่ได้ขนาดยี่สิบนิ้วนะ
มีนิ้วในยี่สิบนิ้วเหมือนคน นิ้วเกิน

ดำ โอ้ยน่ารัก มด ชื่อมดจริงเหรอคะ นี่
ผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะฮะ
เป็นบ้านเลขที่ สิบสี่ทับสอง หมู่ห้าตำบลเที่ยงแท้อำเภอสรรคบุรี
อยู่ที่ชายนาฏนะครับมีลูกสุนัขเกิดมามียี่สิบนิ้วเหมือนมนุษย์
ให้โชคเจ้าของบ้านตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับ
โดยทั่วไปแล้วสุนัขส่วนมากจะมีนิ้วเท้าทั้งหมด สิบแปด นิ้ว
โดยขาคู่หน้าของสุนัขจะมีนิ้วอยู่สิบนิ้ว

คู่หลังมีแปดนิ้วนะครับก็คือข้างซ้ายสี่

จนเจ้าของบ้านเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะครับว่าสุนัขเนี่ย

ว่าคนหมาตัวนี้ชื่อว่าบุญมี

เขาก็จะคุยกับคุณเป็นอีกภาษาหนึ่ง

เพราะมาริโอแถลงข่าวแล้ว

จากมดดำตอนนี้กลายเป็นไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้แล้ว อีบ้า คืออย่างนี้คือเมื่อกี้นี่ชื่อว่าเจ้าบุญมีนะครับเกิดเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาคือคลอดทั้งหมดมีสามตัว ตายไปสองตัวก็เหลือ ตัวเดียวก็เลยตั้งชื่อว่าบุญมีแล้วอืม อืม

มันมียี่สิบนิ้วเหมือนคนเลยนะครับ

เพราะปกติเนี่ยเขาบอกยืนยันว่าหมามันมีสิบแปดนิ้ว
หลังจากเจ้าบุญมีหรือมีบุญเนี่ยนะฮะ

โดยตีเลขจากหนึ่งมือมีห้านิ้ว

คิดว่าจะซื้อเลขที่บ้านก็คือหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสอง
ส่วนตัวแล้วใครจะมาขอซื้อไม่ขายนะ

แต่ว่างวดนี้ฉันก็จะซื้อหนึ่งสามพอดีนะ

คือฝรั่งเมืองนอกเวลามีทางม้าลายอะค่ะ

แล้วก็ให้คนเนี่ยผ่านข้ามไปให้ได้ก่อน

เมืองไทยคือทางม้าลายไม่มีความหมายอะไร

แต่ฝรั่งเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่า

เขาถูกชนตรงทางม้าลาย
เลยคนก็ไปหานี่แหละบอกให้ลุกขึ้นเถอะ
แกก็ไม่ลุกขึ้นแกก็ปี๊ดแตกอยู่ตรงนี้
แล้วก็โวยวายว่าทำไมเป็นอย่างนี้
ทำไมแบบเหมือนกฎระเบียบเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยก็ต้องเข้าไปเจรจาให้เขาลุกขึ้น
ให้ไม่ให้ขวางทางจราจรนะคะ
ก็หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยดูภาพก่อน
เข้าใจอยู่บอกว่าคนที่ย่างข้ามถนนเนี่ยเป็นหยั
คือมาจอด อ้าวเป็นหยังคือมาจอดเนี่ยผมมีตาบ่ผมมีตาบ่ไงตำรวจก็หูขี่เขียนแต่ใบสั่งแล้วก็แล้วเมืองไทยนี่มันเคย
บอกว่าไงพี่ เขาบอกว่า เออเออไหนมาเนี่ยเวลา
ย่างย่างกูย่างว่าเนี่ยมึงเป็นคือมาจอด

คนไทยคือหลายแท้ล้อมกูอยู่นี่เหรอ
อันนี้เขาพูดจริงหรือเสียงภาค
ใครจะมาพูดอย่างนี้ล่ะ

นึกว่าฝรั่งพูด เขาพาก

ฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่ ทางม้าลายแล้วเขาก็จะยึดเขายึดตัวบทยึดกฎเป็นหลักเนาะว่ากันแล้วเนี่ย เดินทางม้าลาย
ก็อย่างนี้แหละค่ะปรากฏว่ากว่าจะเจรจาให้แกลุกขึ้นมาได้นะคะ
ก็เลยมีหลังจากข่าวนี้ออกเนี่ยก็จะมีแฮชแท็กขึ้นมาเยอะแยะว่า
เกี่ยวกับกฎจราจรของเราว่ามันมันต้องถึงเวลาแล้วไหมที่
ทั้งคนใช้ถนนเองแล้วก็ทั้งกฎเองเนี่ยจะต้องเข้มแข็งแล้ว
หน้าบ้านพี่ผัดก็มีนะตรงพร้อมพงษ์อะ
หรอกคือฝรั่งเนี่ยนะที่บ้านเขาเนี่ยต่อให้บางทีไม่มีทางม้าลายนะ

คือแตะ ทางม้าลายแปะเนี่ยเขาหยุดให้เลยไง

ก็แถวบ้านผัดอะไฟแดงพอจะเขียวอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ตัดออกมากลัวชนมอเตอร์ไซค์
มีคนที่ชื่อคุณอเมริกาโน่เนี่ยนะ

ปลาไหลทองเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเฉพาะวันพระในรายการเราใช่ไหม อืม

เขาบอกบ้านเขาเนี่ยปลาไหลบ้านฉันเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงทุกตอนเช้าเลย

เนี่ยในทวิตเตอร์เขาส่งมาบอกในชื่อคุณอเมริกาโนนี่จริงหรือเปล่าไม่รู้
ส่งมาบอกพี่หน่อยนะน้องพี่อยากรู้จริงเลย
อืมเออ

สีเงินไม่เคยเห็นแต่เห็นแต่สีทอง

ที่ตัวปลาหมึกที่มันเปลี่ยนสีได้ตามสิ่งแวดล้อม
เราว่าเรื่องเดียวกันป่ะเซลล์บนผิวมันอะ

ภาพมาริโอมายัง เบรกหน้า เบรกหน้ามาฟังมดดำเห่ากันครับ เดี๋ยวกลับมาครับ มา เบรกหน้า เดี๋ยวเบรกหน้า มาแล้วฮะนี่มาริโอเพิ่งให้สัมภาษณ์ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
เคลียร์ทุกปมเลิกไม่เลิกนะฮะ
แล้วก็เขาก็บอกว่านางเคลียร์ทุกคำถามเลยล่ะ
สรุปแล้วเลิกหรือไม่เลิกระหว่างจันจิเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าหลายคนก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นคู่ของคุณมาริโอ
โดยงานที่คุณมาริโอเขาออกมายืนยันว่าสถานะหัวใจ

แต่ตนกับฝ่ายหญิงก็ยังแฮปปี้กันดี
ไม่ได้มีเหตุการณ์ดราม่าที่เป็นข่าว
แล้วก็เจ้าตัวก็ยังถือโอกาสพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับผู้จัดการ
ส่วนตัวด้วยว่าอีกฝ่ายไม่เคยก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว นะฮะแม้แต่น้อยเลย นะ แล้วก็เขาก็ถามว่าซีเรียสไหม เออ อืม Sure.
ไม่มีไม่ได้ซีเรียสกับข่าวไม่รู้ว่าข่าวมายังไงอุ้ย มายังไงเออ มายังไงล่ะผม จะบอกให้ไหม อืม
ทำไมโอ้โอ้เอ้ยพี่จะบอกให้ว่าข่าวมายังไง โอ้จะได้รู้ ไหนเล่าสิ มายังไง
ฉันไม่ได้บอกว่าเป็นมาริโอหนุ่มอย่าชั่ว เออ ผมไม่ได้บอกเป็นคุณ ผมยังไม่ได้พูดเป็นคุณเลย
บอกว่าไม่รู้มายังไงเหมือนกันทุกวันนี้ผมคุยกับน้องปกติมาก
ยังถามน้องอยู่เลยว่าได้ข่าวมาได้ยังไงนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
มันไม่มีอะไรเลยด้วยในข่าวไม่มีความจริงเลย นะฮะ เออเออเออ เห่าสิ

อยากฟัง เห่าสิ เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเห่าอะได้เห่าแน่ เขาตอบมันก็ได้เห่าแน่ เร็ว
เร็ว กูเห่าในรายการห้องห้องอย่างเงี้ยแหละลูก
ก่อนจบนะฮะเตรียมเห่าอยู่แล้ว

แล้วเขาถามว่าซีเรียสกับข่าวไหมนะ
เขาบอกว่าไม่มีไม่ได้ซีเรียสกับข่าว

ทุกวันนี้ผมคุยกับน้องปกติมาก
ยังถามน้องอยู่เลยว่าข่าวมาได้ยังไงเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง
มันไม่มีอะไรเลยด้วยในข่าวไม่มีความจริงเลย
นั่นเขาว่าอย่างนั้นต้องเห่าไหมล่ะ เห่าสิ เห่าสิ
เขาบอกว่าจริงน้องเขาก็เครียดคือจันจิก็เครียด
มีคนมาว่าเขาแต่ผมก็พยายามบอกเขาว่า

ผู้จัดการส่วนตัวก็โดนแต่ผมยืนยันว่า
เขาไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาปล่อยผมเป็นอิสระ

ก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้มองว่าผมเป็นเหยื่อ
เพราะผมไม่ได้ไม่สบายใจไม่ได้เครียด
แต่ก็มีแต่น้องนั่นแหละที่เขาเครียดเพราะโดนกระแสหนัก
แต่ผมเชื่อใจว่าน้องสบายใจความจริงก็คือความจริง
ก็คือจันจิเขาถูกเข้าไปต่อว่าต่อขาน

หนุ่มจะปั่นต่อใช่ไหมฉันรู้ฉันรู้ความชั่วของเธอฉันรู้ต่อ
เอาแต่คุณแม่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคู่เขานี่ ใช่ มดดำไม่เคยพูดเลยหรอ
แต่งานนี้ต้องเห่าใช่ไหม
ก็โทรเขาไม่ได้คุยฉันคุยกับผู้จัดการเขาเอเลียนไงเธอ

พี่โชว์ดูแลมาริโอผู้จัดการจันจิคน

นางก็บอกไม่ได้ไม่ได้เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม
ยังไม่เลิกกันทุกวันนี้ยังคุยกันปกติ

หนุ่มอย่าชั่ว

เห่าให้ฟังหน่อยอยากให้คุณ ผู้ชม ต้องเห่ายังไง
เห็นหน้าหนุ่มมากเลยว่าวอนมาก
ดูสะใจมากเลยให้กูเป็นหมาเนี่ย
หน้าวาวอนไหนวาวอน

สาระแหน่ เวลาข่าวเราที่เราเอามาปล่อยนี่คือความจริงใช่ไหมพี่หนุ่มนะ

สีสันแล้วล้อเล่นขำ

ไม่ใส่ไก่ต้องเห่าเหรอเดี๋ยวเห่าตอนจบ
อ่านข่าวไปก่อนหนุ่ม ไอ้หนุ่มสะใจนะ นี่

เธอเลว นางนั่นด้วย ที่ชั่วกว่า

แต่แม่มดให้รายละเอียดเยอะเกินไป

บางทีแม่ต้องอยู่ในความพอดี

ต้องเห่าเหรอเห่ายังไงอะ

คุณอ่านเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย เอ๊ะหนุ่ม คุณอ่านเรื่องนี้อันนี้

เห่าไปเธอเห่า ห้องห้อง เร็วเร็วเร็ว เอ้า

ดารานุ่มเลิกเมียหลอก

แล้วโดนตีนด้วยนะ นี่คุณแม่เคยอยากกินเขาพระเอกคนนี้

ว่าเห็นไหมมันได้ที่ไหน
อันนี้อันนี้คุณแม่ไก่เกลียดได้อยู่คนไม่รู้จัก

แล้วเดี๋ยวกูต้องเห่าต้องหอนหน้าไทยรัฐอีกเนี่ยวันนี้
กล้องแบบเอาดูหน้าใกล้แบบตา

โรคจิตนะหนุ่ม หนุ่มโรคจิตเหรอ
ความอบอุ่นเหรอหนุ่มขาดความอบอุ่นหรือโรค
จิตค่ะ

ตายแล้วกูต้องมานั่งเห่าพวกมาริโอ

งจี้เธอต้องบอกคุณแม่สิว่าคุณแม่ไม่ได้บอกว่าเป็นดาราคนไหน

วันที่แม่บอกก็บอกแค่เป็นอะไรอะ

เออแล้วไปอะไรนะไปไปคบกับอะไรนะ
กับ พม่า

ว่า เขาก็รู้จักกันเนาะแองจี้เนาะ พม่าก็ออกมาพูด ฮะ วันนั้นคุณแม่ไม่เห็นเรียกหนูน้องๆอย่างนี้เลยวันนั้นคุณแม่ว่าแองจี้แต่มันนี่เนี้ยวันนี้คุณแม่มาน้องกับหนูเพื่อ ตบเนี่ยหน้าตบสุด
ไม่นอนแล้วค่ะคุณแม่ แห่คอมเมนต์สนั่น

หลังเผยเรื่องราวที่ไปอ้างปู่พญานาค

เพราะเมียบุญไม่ถึง
แถมหลอกเด็กมีเซ็กซ์

กินกัน กินกัน กินสิ กินอะไรอีกอะ กินอีกแล้ว

ล่าสุดเพจดังเจ๊เผือก
เพิ่งเลื่อนเดี๋ยวต้องเห่าอีกแล้วเหรอเนี่ย

เขาบอกว่าเพิ่งเลื่อนเจอข่าวจะเลิกกับเมีย
แต่มาเล่าคนอื่นฟังในกองว่ากำลังจะสร้างบุญใหญ่

ฉันว่านะเพราะเมียบุญไม่ถึง
อยู่มาไม่นานควงเมียใหม่ไปกินข้าวเลยว่ะ
จะมีเมียใหม่แต่เอาปู่พญานาคมาอ้าง
เรื่องหลอกเด็กไว้ใจที่พี่เขาได้เลย
จริงเหมือนคนโรคจิตนะคุณหนุ่มนะ
เพราะเด็กเขาเล่าว่านางขอมีอะไรด้วย

ไม่ทำไมต้องขอมีอะไรเพราะอะไร บูชาอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ
ถวายพญานาคเถอะ เป็นการถวายพญานาค
เหมือนที่คุณเคยไปอาบแสงจันทร์กับเด็กใช่ไหม

แล้วสิ่งที่ตัวเองเล่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์หมดเลย
อีบ้าตัวเองไปด้วยไปหมดเลย
ขับรถไปไกลไปอาบแสงจันทร์ว่ะ
แล้วเป็นคนเปิดโทรศัพท์ไปถ่ายทอดสดด้วย
อีบ้า เนาะ
ปรากฏว่าวันนี้พระจันทร์เต็มดวงต้องกินกัน

ต้องกินกันเพราะกินกันพญานาคจะแฮปปี้

บึ่มเพื่อถวายปู่พญานาค

ได้กินกันแล้วก็ตีตัวออกห่างเลย
บอกว่าปู่พญานาคสั่งเอาไว้ว่า
เราอยู่ห่างกันดีกว่าน้อง
น้องมีบารมีไม่ถึงเดี๋ยวตาย

ที่เพิ่งหย่ากับเมียเนี่ยพร้อมรุมถล่มว่า

พญานาคท่านประกอบจากคุณงามความดี

เข้าข่ายโรคจิตวิปราชหรือเปล่า
คุณเอตอบมา

ไม่คุณแม่ไปถ่ายทอดได้ดีไง
ข่าวเลยแบบว่าคนที่ตึกแกรมมี่พูดอะไรป่ะ
เนี่ยเบื่อหนุ่มกัญชัยโปรดิวเซอร์พูดไงรู้ป่ะ

เอาความดีเข้าตัวเอาความเร็วเข้าน้อง
ดำ แม่จริง แสนดี

ตาคุณไม่ดีแล้วเหรอ เนี่ยแว่น

แคปมาคุณแม่เนี่ยเขาเพิ่งตอบเลยเนี่ย นะฮะคุณเอ

เพจที่ไร้จริยธรรมและคุณธรรม
เขียนข่าวพาดพิงก้าวร่วง

ผมกำลังจะติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมาย
เพื่อพิจารณาดำเนินคดี
อาจจะมีหมายเรียกเจ้าของเพจนะฮะ

ผู้รับผิดชอบเนี่ยมาเจรจาเร็วนี้
ปลในส่วนของการดึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แล้วมาเขียนข่าวเท็จเกิดความเข้าใจผิด

แต่เธอต้องเรียนรู้ความดีความชั่วบ้างนะ

แล้วรายการเสร็จสุดท้ายเที่ยงคืนต้องเห่า
เห่านะต้องบลูดังๆไว้ยาวๆนะบลูเลยนะ
แล้วหางต้องดาบนะทำไมหางต้องโค้งหางเนี่ยต้องดาบ
เชิดหน้านะแล้วเห่านะ

จะพูดอยู่พอดี ขอโทษ เอ้า
เอ้าต่อนะฮะเขาบอกว่าคุณเอเขาบอกว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเกิดวิบากรรมนะ
เหล่านั้นจะเกิดกับท่านและคนที่ท่านรักตามวารกรรมส่วนผมอโหสิกรรมให้ครับ
และหวังว่าอย่างยิ่งว่าเราผู้มีปัญญาจะอ่านข่าวใดแล้วก็พิจารณา
แองจี้ส่งมาพวกจะหลอกด่าใช่เหรอนะเราผู้มีปัญญาจะอ่านข่าวใดๆหรือพิจารณาข่าวใด
ต้องพิจารณาด้วยสติว่ะ
เขาแอบด่า ด่าสิเขาด่าสิเดี๋ยวคืนนี้คุณต้องเจอเขาในแฉนะ
วันนี้เขาจะไปออกแฉคุณต้องถามเขาให้หมดเลยนะ สันแล้วเนี่ยทำไมเธอรู้หมดเลยว่าใครจะ
เพิ่งบอกผมเมื่อกี้นี่เอง เขาเพิ่งบอกเขาเขาเพิ่งบอกผมเอง เออเมื่อกี้
ว่าเดี๋ยววันนี้คุณจะล้วงตับเขา เอ้า
ต้องตัดมันทำไมอะ อะคุณบอกเองว่าเดี๋ยวจะถามเขาเลย
จะได้ไม่ตกเป็นเครื่องมือของใคร
เขาว่าอย่างนั้นสัพเพสัปตาเขาก็ว่า
นี่เชื่อไหมว่าตอนนี้นะผมดูในทวิตเตอร์เนี่ยนะ
คือโอ้โหเยอะมากเลยอะคุณแม็กไอ้นัทคุณสมใจคุณ
คุณต๋องนพัฒน์คุณแบบโอ้โหเยอะมากเลย
เขารอฟังมดดำหอน
จริงเขาบอกเนี่ยรอมดดำเห่าแล้วหอนเนี่ย

เออเอามามาอันนี้อีกข่าวหนึ่ง
ข่าวลือนะคะเขาบอกว่า
น้องหมากปรินนะคะบอกเบื่อแอบเพลียใจนะคะมีคน
บอกไปว่าเขาว่าเดินหน้าจีบน้องก้าวสุพัสรา

ไม่เอาแล้วไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขาแล้ว

ข่าวผัดไทยอาจจะเบาไปแล้วล่ะ สรุปไม่ได้เลิกกัน ใช่ค่ะ สรุปเขาไม่เลิก เขาก็อยู่ด้วยกัน

เขาก็จะดำเนินขั้นตอนที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขาต่อไป
ไม่เลิกไม่เลิกคู่นี้ไม่เลิกจบอานุ่มเห่า
อ่านว่าอะไรวะ อ่านออกไหม
หนุ่มเนี่ยเป็นเฮียอุ้ย
เฮียอุ้ยก็เหมือนเขาบอกชอบพูดอุ๊ยตกใจเฮียอุ้ย
ส่วนมดดำเนี่ยเป็นโสระยา

นกันแกล้งตลอดเวลา ชอบ

นี่แหละถูกอ่านข่าวสายฟ้า โอ้ยหญิงเล็ก
ปล่อยซอเดี๋ยวนี้นะคะคุณฮาริส ฉันชอบโดนกลั่นแกล้ง
นี่ไงเขาบอกก่อนจบรายการแม่แม่มดช่วยเห่าปิดท้ายได้ไหมครับ
ก่อนเชียร์บอลไทย ฉันต้องหอนจริงเหรอเธอ
หอนสิ หอนนะ ไม่งั้น หอนเลย
ริโอไม่ยกโทษนะผมบอกให้ มาริโอไม่ยกโทษให้คุณนะเขาจะเอาล้อฮาเร่ปาดหน้าคุณนะ หนุ่มอย่าชั่วใช่ไหมเธอเนี่ยนะ
เวลาใครล้มเนี่ยนะเขาสอนก็คือทุก เจ้าอีนี่แม่งใครล้มกระทืบซ้ำจะข้ามไม่ข้ามอย่างเดียวนะอีเนี่ย จริงๆกระทืบซ้ำเลยจริงๆ ไม้ล้มเหยียบข้าม เอา ไปเรื่องน้องเอาแล้วทำไมผมต้องอ่านอันนี้ล่ะอะน้องเอาปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยว อ่านข่าว เอาทำไมไม่อ่าน
สายฟ้าพายุล่ะ มันปิดไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวกลับมา สายฟ้าพายุก่อนค่ะเดี๋ยวหนุ่มไม่ได้อ่านข่าวค่ะสายฟ้าพายุค่ะ
ไปโรงเรียน เดี๋ยวก่อนบุ๋มตีรักสายฟ้าพายุก่อนค่ะ สายฟ้าพายุเข้าโรงเรียนแล้ว
ชมพู่เชื่อลูกทำได้คนต่อไปขอลูกสาวนะคะ
อ๋อนางจะมีลูกสาวอีก เขาบอกปีนี้แหละนางจะมีปีหน้าใช่ไหม อ่าอยากมีลูกสาว อืม
คือคุณชมพู่เขาเปิดเผยบอกว่าก็ดีนะบอกว่ารู้สึกว่าตอนนี้ลูกโตขึ้นเรื่อย
ก็ได้ฝึกทักษะหลายอย่างช่วงแรกก็มีร้องบ้าง
แต่ว่าพอได้ของเล่นหรือว่าได้เล่นของเล่นก็หยุดร้อง
แต่เขาก็จะบ่นแค่สองสามวันแรกเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยบอกตอนนี้ก็คืออยากจะมีลูกอีก
จะไปเป็นลูกสาวว่าอย่างนั้นนะตอนนี้กำลังมีการเริ่มวางผังของตัวเองแล้วเหมือนกัน

หน้าทำไมเริ่มไม่เหมือนกันแล้ว ก็ดีค่ะเหมือนชมพู่หนึ่ง

อย่าเดี๋ยวหนุ่มเห่าแทนฉัน

ตกลงคือเขาจีบกับพี่โน่จริงเหรอ

ยังยังไม่ถึงกับขนาดเฉลยขนาดนั้น
เขาบอกว่าจริงแล้วพี่นวดก็ยังไม่เคยหลังไมค์มาเลย

เขาบอกว่าวันที่ข่าวหลุดทุกคนก็มาถามเขา
เขาก็บอกว่าจริงพี่โน่ยังไม่เคยมาหลังไมค์คุยกับเขาเป็นเรื่องเป็นราว
แต่ว่าแต่ว่าพี่โน่เป็นสุภาพบุรุษนะคะ
แล้วก็ประมาณเดือนมีนาก็ไม่แน่ว่าเขาจะรับรักหรือเปล่า

เออใช่เขาเลื่อนคอนเสิร์ตใช่ไหม
คอนเสิร์ตแต่เขายังน่ารักนะเขาอายุห้าสิบสองแล้วนะคุณ

โน่เหมาะไหม เขาเหมาะ
พี่โน่ก็ยังนี่เลยวันนั้นยังเดินไปซื้อของกับเด็กที่แถวเมืองทองเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อีกแล้ว เอาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงกูไม่ใช่กู
เดี๋ยวก็หางดาบอะเดี๋ยว นี่เขาบอกว่า

เนี่ย อืม
ชัยเป็นไอดอลของเด็กว่ะ เออ

คุณใหม่ พูดที่อโศกจะหอนที่วิภาวดี

บอกด้วยนะคะจะตามไปถ่ายคลิปค่ะ
คุณเจ้าจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวด

ทำไมอะ ทำไมหอนไหน สองสองหอน

รับส่งในตัวเองรับส่ง คือนี่คือ
คืนหมาหอน จะกลับไป
อีบ้า คือใหม่สุคนธวาเขาควงดีเจต้นสรพงษ์เข้าพิธีแต่งงานสุดอบอุ่นนะครับ
ก็บอกว่าในที่สุดก็ถึงเวลารอคอยคู่หวานคุณใหม่กับดีเจต้นเนี่ยล่าสุดนะฮะ
ก็วิวากันเรียบร้อยสิบสี่พฤศจิกายนท่ามกลางบรรยากาศสุดชื่นมื่น เนี่ยนะฮะ
คุณใหม่กับสามี ก็เรียกว่ามีแขกผู้มีเกียรติร่วมงานความยินดีแสดงความยินดีอย่างคับคั่งนะครับ
มีการแห่ขันหมากมีสวมแหวนมั่นอบอุ่นนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่
สมกับที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ทุ่มเทเตรียมการกันมาอย่างละเอียดทุกขั้นตอน เขาว่าอย่างนั้น อืม

ก่อนนั้นคุณใหม่ก็มีปัญหาเรื่องของรถนะเนอะก็ออกมาพูดแบบว่ารถซื้อมาแล้วก็
ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะขอเปลี่ยนคันใหม่

กี่ปีกี่ปีก็ถือว่ายังแซ่บอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้หัวใจไร้หนุ่มมาจับจอง
เพิ่มเติมคือสวยมาก

แล้วเขาบอกว่านี่ตอนนี้โสดด้วยเลิกกับแบงค์ไปแล้วไง
หุ่นเขาดีมากเลยนะ เออหุ่น ดีมานานแล้วด้วย

นางไปนางแบบโสดอยู่แล้ว

ในนี้เหรอเขาก็บอกว่า

มีแม่มณีของคุณหลวงนะเขาบอกว่าอยากคุณมดดำเนี่ยชวนคุณหนุ่มไปออกแฉหน่อย
เรื่องงาน อืม ไม่ต้องไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ฉันก็ไม่ไปงานรายการเธอเธอไม่ต้องแค่เจอแค่นี้ก็จะตายหาจะต้องไปเจอกันอีกตัดไม่ต้อง เหรอ เอ๊ะผมผมไม่มีเกียรติพอจะไปออกรายการฮะ ผมอยากไปออกรายการคุณหน่อยได้ไหม ผมอยากไปออกเพราะรายการคุณชอบเอาของมากินเยอะนะแล้วก็ชอบถ่ายไว้
ผมดูนะว่านี่กัญชัยฉันมีของนี่มากินจะส่งมาทำไมก็ไม่รู้ แล้วอย่างนี้คุณไม่ต้องโทรไป ต่อว่า
คนที่ให้ข่าวก็ไหมคะเนี่ย ที่เขาโทรมาเล่าให้คุณแม่ฟังเนี่ย เออต้องด่าสิ
เนี่ยมีแต่คนมีแฮชแท็กถึงคุณตลอดเลยนะ บลู ว่า ไม่ต้องไปด่าเขาหรอก
แฮชแท็กอะไรว่าบลู ไม่ไม่แต่คุณไม่ต้องยืนยันนะว่าเราไม่ได้พูดถึงคู่เขา
แล้วก็จะแองจี้แล้วถ้าไปพูดอย่างนี้ออกทีวีจะไปยืนยันทำบ้าอะไรอย่างนี้ก็
ต้องเห่าต้องหอนอยู่ดีแล้วอีบ้า เอาก็เราไม่ได้พูดชื่อนี่ใคร
ใครร้อนตัวก็รับไป อุ้ยชอบจังเลยแฮชแท็กบู ว้ายตายแล้วกัน
ตายละ มีอะไรต่ออีก อะไร ไม่อันนี้คุณเคลียร์เรื่องนี้สิ
เรื่องเนี่ยมาริโอกับจันจิเนี่ยคือคุณไปได้ยินข่าว
มาจากไหนตอนแรก ฉันได้ยินจากจากคนดูแลเขา คนดูแลเขาอุ้ย
ฝั่งไหน ฝั่งไหน ไม่ฝั่งไหนฝั่งไหนคนดูแลไม่ เออ เออ
คนดูแลมันมีสามฝ่ายถูกไหม อะ ไม่ใช่มาริโอไม่เกี่ยวกับมาริโอสิ
งั้นก็ต้องมีฝั่งจันจิกับฝั่งของไป เออคนที่ดูแลคนพม่านั่นแหละ
เขาพูดออกมาเหรอ เออหมายถึงคนที่เป็นคนไทยนะไม่ใช่คนพม่านะ
เออแล้วเขาบอกคุณว่ายังไง แต่แล้วเด็กเธอก็ไม่ต้องลงทุน
แค่นี้กูจะเห่าไม่พอแล้วหรอก้าวแล้ว พอแล้ว เหรอ แล้วยังไงไม่แล้วยังไง
ฮะ ยังไงต่อก็ไม่ต้องรู้ เรื่องไงต่อ ไม่แล้วคุณแล้วคุณยังไง
พอคุณได้ยินเสร็จปุ๊บคุณก็ สืบไหม สืบก่อนด้วย ก็เห่าเลย สืบสิ
จะไปสืบเขาทำไมเรา อ้าวแล้วคุณออกมาพูดคุณไม่สืบก่อนเหรอ
ก็มันก็แบบมีวูบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อะผู้ชายอะไรมีวูบอะไร
ผู้ชายเขาออกมา ผู้ชาย ไม่เดี๋ยวก่อนคือคุณ พูดไปตามลมปาก
ผู้ชายอะเขาก็ออกมาไปแต่กองเขาออกมาพูดเขาเป็นเพื่อนกัน
เขาเจอกันเป็นตั้งหลายครั้ง เขาออกมาสัมภาษณ์นะ อืม

ไม่อ้าว ฉันก็ไม่ได้บอกว่าเขากินกันหรืออะไร
คุณไม่ได้พูดเหรอแล้วคุณพูดว่าอะไรคุณพูดว่าอะไร
คุณพูดว่าอะไร หนุ่มมึงใช้คำพูดความผิดที่เขาบอก
แม่หนีไปพี่หนุ่มกำลังล่อซื้อ ใช่ชั่ว คนอย่างฉันฉันก็เป็น
หนีไป พี่หนุ่มกำลังล่อซื้ออยู่ พี่หนุ่มกำลังล่อซื้อ หนุ่ม
พรุ่งนี้ฉันจะไม่มาจัดรายการหนึ่งวัน
หอนให้คุณผู้ชมฟังหน่อยเห่าหน่อยอะมาริโอดูเชิญครับ
อย่างเงี้ยเหรอ โอเค
วันนี้แข่งขันกับทางทีมชาติมาเลเซียเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยด้วยนะครับ

แล้วเป็นกำลังใจให้แม่มดดำนะคะสู้ต่อไปแม่
เป็นกำลังใจให้กับมาริโอและจันจิด้วยนะครับ
ตายแล้วหนุ่มหนุ่มเลวฉันไม่เคยเจอใครเลวเท่าเธอเลย
ไม่เกิดคุณแม่ เหรอ เหรอ?